แล้วก็ถึงแม้ว่ามาตรการช็อปช่วยชาติ

แต่ก็ยังคงมีประชาชนบางส่วนครับที่ยังไม่รู้
หรือว่าอาจจะลืมรายละเอียดแล้วก็ได้เรียกร้อง
ให้มีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ
ขณะที่ภาคธุรกิจก็คาดว่ามาตรการที่ออกมาในปีนี้
จะสามารถช่วยกระตุ้นยอดขายได้มากกว่า
เพราะว่ามีระยะเวลานานกว่า
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ

เพื่อนำไปขอคืนภาษีตามมาตรการช็อปช่วยชาติ

แต่ผู้จัดงานเชื่อว่ามาตรการช็อปช่วยชาติในปีนี้
จะกระตุ้นให้ประชาชนออกมาจับจ่ายมากกว่าปีที่ผ่านมา
เนื่องจากมีระยะเวลานานกว่า
โดยประเมินว่าจะช่วยให้ยอดขายเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ
ปีที่แล้วมีช็อปช่วยชาติในช่วงเจ็ดวันปีที่แล้ว
มีสถิติว่ากระตุ้นยอดขายได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ปีนี้ผมเห็นว่าระยะเวลายาวขึ้น
แล้วก็คนคาดหวังด้วยเพราะคนรู้แมคคานิกแล้ว
เข้าใจว่าอย่างน้อยช่วยกระตุ้นได้มากสูงกว่าช่วงปกติ ยี่สิบห้า
เช่นเดียวกับผู้บริหารกลุ่มเซ็นทรัล
แม้ว่าไม่ได้ตั้งเป้าหมายยอดขาย
แต่เชื่อว่าภาพรวมการจับจ่ายของประเทศ
ทะลุหมื่นล้านบาทตามที่รัฐบาลวางไว้
เมื่อปีที่แล้วก็มีไปครั้งหนึ่งนะฮะเจ็ดวัน
ก็ต้องพูดได้เลยว่าประสบความสำเร็จนะครับ
ทำให้มูธของประชาชนเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีมูธในการช้อปปิ้งมากขึ้นนะฮะ
ก็ทางผู้บริโภคเนี่ยก็คือผมคิดว่าก็รออะไรอย่างนี้อยู่

ผมก็คิดว่าน่าจะสร้างมูธในการช้อปปิ้ง
ขณะที่ประชาชนบางส่วนยังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนของมาตรการนี้
แต่ก็ยืนยันว่าจะใช้สิทธิ์ที่มี
รวมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลและห้างร้านเพิ่มการประชาสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ค่ะ
วิธีการแบบนี้ค่ะมันเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้างร้านนะคะที่ที่มีผลประโยชน์ทางนี้โดยตรงอะ
ก็น่าที่จะประชาสัมพันธ์เพิ่ม
แล้วก็ทางหน่วยรัฐบาลที่ออกกฎมาส่งเสริม
ก็ให้รัฐบาลช่วยส่งเสริมอีกทางหนึ่ง
ค่ะ ประชาชนจะได้ทราบข่าวได้มากกว่านี้ค่ะ
ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินผลจากมาตรการนี้
จะมีเม็ดเงินกระจายไปสู่ธุรกิจประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
แบ่งเป็นค้าปีกสินค้าและบริการทั่วไปรวม หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
และร้านอาหาร หนึ่งพัน ล้านบาท
โดยจะมีประชาชนกว่าร้อยละหกสิบสนใจใช้สิทธิ์ตามมาตรการเพื่อลดหย่อนภาษี
ซึ่งเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้ว
เพื่อซื้อสินค้าและบริการในวงเงินตามที่ภาครัฐกำหนดค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน